มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างไม่รู้มาอีท่าไหน
ไม่รู้จะลุ้นขึ้นได้ยังไงดิฉันก็งงอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับบอมธนินแล้วก็น้องชาย

ไม่ผิดน้องชายของมิ้นท์ชาลิดา

คุณบอมธนินตอนนี้มีละครที่รับบทเป็นแบบว่า
แล้วก็เล่นอินเป็นเก้งกวาง
ใช่แล้วปรากฏว่าพักหลังจะเห็นบอมธนินเนี่ยค่ะ
โทษนะคะที่ฉันขอแซวเหมือนไม่มีคนคบอะค่ะ

แล้วก็ไปอยู่เนี่ยค่ะตรงคนกลางที่ใส่เสื้อขาวคือม่อน
คือมิ้นท์ชะลิดาเนี่ยมีน้องชายทั้งหมดสามคน

ลมอนคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมน้ำลายไหลนะคะ
บอมเนี่ยก็แพ็คกระเป๋าตามไปร่วมสนุกด้วย

งานนี้มิ้นตอบแบบขำ

ว่าเอ๊ะทำไมจู่มีข่าวแบบนี้ออกมา

คือทุกวันนี้จะแพลนไปไหน
คือเขาก็เหมือนจะต้องมีเขาไปเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกอะค่ะ
เขาก็จะคุกขี้อยู่กับน้องชายซะส่วนใหญ่ค่ะ

บางทีพี่ผามาบ้านไม่ได้มาหามิ้น
ก็เนี่ยนั่งเล่นเกมกันแก๊งผู้ชาย
แรกๆมินก็สงสัยอยู่ เอ๊ะ

ยิ่งช่วงตอนถ่ายละครนี่แบบ
มากกี้แบบว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้แบบแกหรือบอมมันเล่นแล้วมันอินมันเป็นจริงหรือเปล่า
จริงรู้รู้สาวในสเปคเขา
แล้วก็รู้ว่าแบบเอ๊ะแอบปลื้มคนไหนอะไรอย่างนี้

สาวของเขาแวะเวียนไปกินข้าวบ่อยอยู่แล้วค่ะ
ด้วยความว่าบทละครที่ตอนนี้บอมธนินรับอยู่
ก็อาจจะอินแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย

อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะพี่แจ๊ค
แต่ไม่จริงหรอกนะคะเพราะว่าม่อนเป็นแฟนดิฉันเองค่ะ

ถ้าอยู่ใกล้ส่งนาฬิกาปลุกมาให้พี่แจ๊คทีค่ะ

คือจะบอกว่าม่อนเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะ
ก็คือน้องใบเตยสงครามนางงามนั่นแหละ

ใช่สายเธอนี่แหละคือเขาก็คบกันมานานแล้วนะคะ